กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้าแมวจากจังหวัดเพชรบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มีเตรียมข้อมูลกันมาบ้างไหม?
ศึกษาข้อมูลคุยกันมาบ้างไหม
เตรียมตัวกันมาดีไหมเนี่ยวันนี้

ทำให้ได้แล้วกันนะครับพวกเราเอาใจช่วยนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้าแมวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามที่เรานำมาตั้งเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวทั้งหมด
มีด้วยกันห้าเรื่องแต่ป้าแมวเนี่ยต้องเลือกตอบก่อนว่าจะตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองภาษาไทยปหนึ่ง
เรื่องที่สามวัดทองนพคุณ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าธอมแอนเจอรี่

ที่สี่จ้ะบ้านของเรา
แมวเลือกก่อนในเรื่องบ้านของเราครับ
บ้านหลังนี้อยู่มานานหรือยังครับ

ก็ก่อร่างสร้างตัวกันมาอยู่ที่นี่นะฮะ

ผืนนี้อยู่บริเวณไหนของบ้านฮะ
มันอยู่ช่วงกลางนะ

ก็คือเนี่ยตามทางเนี่ยมันจะมีรูปสัตว์อยู่ใช่ไหมฮะ

อะไรอย่างนี้นะฮะแต่เราจะปิดเอาไว้

แมวนะป้านะป้านึกถึงตัวแมวไว้ละกันนะครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนแมวอยู่ตำแหน่งใดในภาพนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง

ตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่ครับ
ป้าซื้อผ้ารองพื้นมาสองสามเดือนแล้วค่ะป้า
จำได้ว่าในนั้นมีสัตว์หลายตัวจ้า
พร้อมแล้วป้าแมวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สามครับ

ป้าแมวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เปี๊ยกและจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงเปี๊ยกขึ้นมาตอบครับ

ขอเชิญลุงเปี๊ยกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครอบครัวเรามีอาชีพขายมะพร้าวมากี่ปีแล้วครับ

ตอนนี้ลุงเปี๊ยกกับป้าแมวเนี่ยก็จะไปกันสองคนผัวเมีย

ส่วนใหญ่ก็จะไปสอยกันทั้งคู่ช่วยกัน

ส่งลูกค้าเนี่ยลุงกับป้าก็ต้องปอกเปลือกมะพร้าวด้วย

เคยนับไหมครับว่าปอกได้สักกี่ลูกมากที่สุด

ดูมือนี่นี่มันคงเลยคำว่าเจ็บปวดไปแล้วเนอะ

ก็เกี่ยวกับการปอกมะพร้าวนี่แหละครับ
มะพร้าวเนี่ยจะเป็นคำถามสำหรับลุงเปี๊ยกนะครับ

แบบนี้เรียกว่ามะพร้าวอะไรครับลุง

หนึ่งลูกเนี่ยใช้เวลานานไหมลุง
ก็ไม่เคยตั้งเวลาเลย
ลุงทำไวไหมลุงคิดว่าตัวลุงปอกมะพร้าวไวไหม
ก็ทำอยู่ทุกวันก็ไม่รู้ตัวว่าไหวกัน

ภูมิด้วยนะแล้วต้องการผู้ช่วยไหมล่ะครับ

เมียก็ได้แฟนก็ได้ครับ
เป็นอาชีพของเราอยู่แล้วเนาะป้าเนาะ

เอาละเดี๋ยวลุงกับป้านะครับต้องช่วยกันปอกมะพร้าวนะครับ

นี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเกลี้ยงแล้วนะก็เกือบเกลี้ยงแล้วนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวป้ากับลุงจะต้องช่วยกันสองคนนะครับ ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือปอกมะพร้าวสิบหกลูกภายในเวลาสามนาทีครับ
ทำอาชีพมะพร้าวมาหลายสิบปีแล้วครับสบายครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สองลูกแล้วนะครับ ระวังด้วยนะครับ

ทั้งลุงเปี๊ยกและป้าแมวนะฮะ
น้อยเชียร์ใหญ่เลย กำลังใจ
สามลูกผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสี่ลูกแล้วครับ
นี่แหละนะครับก็คืออาชีพของลุงเปี๊ยกและป้าแมวนะครับ
ที่ยังต้องสู้และยังต้องดิ้นรนทำมาหากินนะครับ
กับการปอกมะพร้าวอยู่นะครับ
ตอนนี้สิบลูกแล้วครับ
ต้องสมาธิดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ต้องสมาธิดีมากเลยนะครับ
ตอนนี้เหลืออีกแค่ห้าลูกเท่านั้นนะฮะห้าลูก
สองลูกเท่านั้น ใส่เลยใส่เลยครับป้าแมวใช่ อีกลูกเดียวนะฮะลูกสุดท้ายป้าแมวจ๋าระวังด้วยนะระวังหน่อยนะครับ

รับในน้ำใจนะครับผมซึ้งในน้ำใจทั้งครอบครัวเลยนะ
ป้าและลุงว่าสู้กันสุดตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม

ต้องไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้จะสำเร็จนะครับ
ผมรู้ว่าหลายคนที่ดูตั้งแต่เรื่องราวชีวิต
คงกำลังเอาใจช่วยอยู่นะครับป้าแมว

หวังว่าจะโชคดี

เหลืออีกสองข้อท้ายเหลืออีกสองสาวล่ะ
เปี๊ยกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องมายแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมายครับ

ตอนนี้เรื่องที่เหลือคือเรื่อง
ภาษาไทยปหนึ่ง เรื่องวัดทองนพคุณ เรื่องทอมแอนเจอรี่ ภาษาไทยก็ได้ครับ

ขอเชิญน้องมายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อเลือกเรื่องภาษาไทยปหนึ่งให้หนูนะ
มายต้องตอบเรื่องภาษาไทยนะลูกนะ
คิดถึงวิชาภาษาไทยเอาไว้ที่

พาวีระและชูใจไปนา ที่มีหมูหมากาและไก่ ประโยคนี้มีสระใดมากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งสละแอตัวเลือกที่สองสละไอตัวเลือกที่สามสละอีตัวเลือกที่สี่สละอา
หนูชอบวิชาวิชาใจค่ะสระอะสระอาสระอิสระอี
พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วน้องมายเลือกตอบตัวเลือกไหนลูก
ตัวช่วยที่สี่สระอาค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สละอาครับ
ไม่เหลือมิ้นอีกคนนึงนะลูกเดี๋ยวมิ้นต้องขึ้นมาตอบ
จะเลือกเรื่องไหนให้พี่มิ้นขึ้นมาตอบลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องวัดทองนพคุณและเรื่องธอมแอนเจอรี่

วัดทองนพคุณครับ ขอเชิญน้องมิ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
รู้จักวัดทองนพคุณไหม รู้จักค่ะ
ไปบ่อยไหมลูก บ่อยค่ะ
อยู่ใกล้บ้านไหมคะ ไม่ใกล้แล้วมิ้นไปทำอะไรที่วัดทองนพคุณลูก

เคยสังเกตเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ไหมลูก

พระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระพุทธธรรมจักร
คำถามก็อยู่ที่พระพุทธรูปองค์นี้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระพุทธธรรมจักร องค์ที่เท่าไหร่
ตัวเลขจะเขียนไว้ตรงฐานต่อจากชื่อเลยนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งองค์ที่หกสิบหก ตัวเลือกที่สององค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดตัวเลือกที่สามองค์ที่แปดสิบแปดตัวเลือกที่สี่องค์ที่เก้าสิบเก้า เรียนโรงเรียนวัดตองมาตั้ง อนุบาลหนึ่งค่ะเคยเห็นพระด้วยค่ะองค์ที่เก้า
ตัวเลือกที่สี่องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับ
ขอให้โชคดีกับคำตอบนะลูกนะสี่ข้อผ่านไปแล้วครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าแมวจากเพชรบุรีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หนึ่งล้านบาทหรือไม่สักครู่เดียวครับ
ตัวการ์ตูนแมวอยู่ในตำแหน่งใดในภาพนี้

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร